ต้องบอกว่าฮือฮากันทั้งวงการบันเทิงเลยนะคะ
หลายต่อหลายคนอย่างคนแรกค่ะพี่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบ
คุณผู้ชมรับทรัพย์ไปเต็มเต็มเลยกับเลขท้ายสองตัวเก้าแปด
ทั้งหมดยี่สิบห้าใบค่ะเข้ากระเป๋าไปทั้งสิ้นก็ห้าหมื่นบาท
ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเพิ่งจะไปถวายประทัดไอ้ไข่วัดเจดีมาหมาด
แถมยังโพสต์เลขประทัดให้แฟนได้ตามต่อกันด้วยนะจ๊ะ
ก็ไม่รู้ว่าแฟนที่ตามต่อเนี่ยจะถูกเหมือนกันหรือเปล่านะคุณนะ
ด้านพี่ตั๊กสิริพรค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เดินทางไปวัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราช
แถมยังมีโอกาสจุดประทัดถวายไอ้ไข่ด้วย
ก่อนหน้าจะประกาศผลรางวัลก็โพสต์โชว์ตัวเลขประทัดไว้แบบชัดเจน
งวดนี้ก็เลยรับทรัพย์แบบเต็มเลขท้ายสองตัว
แต่พี่ตั๊กเขาไม่บอกนะคะว่าได้ไปเท่าไหร่นะจ๊ะ
และที่มาเป็นประจำทุกงวดถึงแม้ว่าจะออกมาบอกว่าเออจะไม่ซื้อแล้วในช่วงเข้าพรรษา
มันก็อดไม่ได้อะเนาะสาวเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
รอบนี้ฟาดรางวัลเลขหน้าสามตัวหกสามหกทั้งหมดสามสิบใบ

ใช่ค่ะรับทรัพย์ไปทั้งหมดหนึ่งแสนสองหมื่นบาทอันนี้
ชิวเพราะปกติเนี่ยเขาถูกทีเนี่ยแสนอัพอยู่แล้วเธอโพสต์บอกไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะว่าจริงๆแล้วตั้งใจจะซื้อเลขหนึ่งศูนย์เก้าเพราะฝันถึงพระพุทธเจ้าทันใจ
ซึ่งเธอตั้งใจจะนำเงินที่ได้เนี่ยมาสร้างพญานาคต่อไปนะคะ
นี่ก็เป็น อีกหนึ่งสีสันของคนในวงการบันเทิงนะคะ
แต่ว่าคุณเฟี้ยวฟ้าสุดสวิงริงโก้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะที่พอถูกรางวัลปุ๊บ
ทุกบาททุกสตางค์จะนำไปทำบุญไปสร้างพญานาคาราชแบบนี้ตลอดเลย
เมื่อวานนี้หลายคนกุมขมับกับตัวเลขแหละบอกว่าเออออกมาได้ยังไง
แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่เป็นคนดวงดีแล้วก็ดวงเห็งนะคะก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ